อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นความรุนแรงเกิดขึ้นในสังคมและก็ในครอบครัวนะคะ
ก็คือทหารยศสิบโทนายหนึ่งตามง้อขอคืนดีพันรยาไม่สำเร็จ
ไปเจอไปพูดคุยต่อหน้าผู้จาตกลงกันไม่รู้เรื่อง
กระชากผมเลยขึ้นขึ้นรถเลยนะคะ
แล้วก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะคะ
จับที่ศีรษะแล้วก็เวียงไปเวียงมาแล้วก็ลากขึ้นรถ
พอเข้าไปในรถยังไม่พอนะคะทะเลาะกันยังไม่จุใจค่ะ
คือเหตุการณ์มันมีเสียงปืนดังขึ้น
และฝ่ายพันรยาถูกยิงเข้าที่แขนได้รับบาดเจ็บ
เพราะดีมากเลยนะแค่เฉียวได้รับบาดเจ็บไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
ค่ะทีนี้หลังจากเกิดเหตุนะคะทหารนายนี้หลบหนีไป
สรุปล่าสุดวันนี้ช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจภูทรจังหวัดปราจีนบุรี
เรียบร้อยแล้วตำรวจสอบปากคำแล้ว
รับสารภาพแหละเพราะว่าจำนวนต่อหลักฐานนะ
ภาพคลิปมันก็ชัดนะคะบอกว่าทำรุนแรงจริง
แต่ทำไปเพราะความรักอ้างความรักนะ
ส่วนเรื่องที่ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ยิงพันรยานะ
ที่แขนไม่ได้ยิงปืนพี่ลั่นไปเองนะคะ
โทพานุวัฒน์พันชื่นเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจตรีนราเดช

พลตำรวจตรีนราเดชที่เป็นผู้บังคับการตำรวจ

หลังจากที่ก่อเหตุฉุดกระชากและดึงผมพันรยามาขึ้นรถ
ก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
กระสุนไปถูกนางสาวพรพันธ์พุทธกลางพันรยาได้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ชัดเจนนะคะ
จากนั้นขับรถที่ก่อเหตุใช้ก่อเหตุหลบหนีไป
เบื้องต้นสิบโทพานุวัฒน์รับสารภาพ
สาเหตุเกิดจากความรักค่ะที่มีต่อพันรยา
แต่ปฏิเสธปฏิเสธเรื่องของปืน

แล้วก็เอาปืนอาจจะขึ้นมาขู่เนี่ยนะ

กล้องวงจรปิดเนี่ยมันบันทึกภาพชัดเจนเลยนะ

ก็ต้องดูจากการสอบปากคำ

หลังก่อเหตุเอาปืนไปทิ้งในลำทาน
หลบหนีไปขึ้นไปอยู่บนเขาน้อยเขาใหญ่

สิ่งที่ติดตัวไปมีข้าวกล่องสองกล่อง

แต่ทีนี้เขาบอกว่าถูกเจ้าหน้าที่กดดันอย่างหนักเลย

ซึ่งหน้าร้านขายของชำเขามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
สิบโทพานุวัฒน์คือตอนแรกเนี่ยทะเลาะกับภรรยา
แล้วก็ไล่ภรรยาออกจากบ้าน

และหอบลูกไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่
จากนั้นสิบโทพานุวัฒน์ตามมาง้อ

ตำรวจไปพบหัวกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งนัด

ติดตามจับกลุ่มตัวแล้วก็ไปพบรถเก๋งที่สิบโทพานุวัฒน์ใช้ก่อเหตุ

พื้นที่ตำบลหนองแก้วยึดเข้ามาตรวจสอบ
ทีนี้จากการสอบประวัติพบว่า
ต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสิบโทพานุวัฒน์
ราชการ เบื้องต้นหลังจากได้ตัวแล้วก็ตั้งข้อกล่าวหา
ใช้อาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
จากนั้นตำรวจควบคุมตัวไปดำเนินคดีต่อไปค่ะ